โดยเฉพาะเรื่องของการเมืองมาเลเซียค่ะ
ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะตึงเครียดมากขึ้น
เราจะสรุปความเคลื่อนไหวในรอบโลกมาให้คุณผู้ชมติดตามกันค่ะ
โดยร่วมลงนามในปฏิญญาพลเมืองประกอบด้วยข้อเรียกร้อง สามสิบเจ็ด ข้อ
โดยประกาศจะเคลื่อนไหวเพื่อโค่นล้มนายนาจิปและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต
รวมทั้งร่วมกันปฏิรูปสถาบันต่าง
โดยดรมหาเทประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคอัมโนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยให้เหตุผลว่ารู้สึกอับอายที่พรรคยังคงปกป้องและสนับสนุนการทุจริตคอร์รัปชันของผู้นำพรรคอย่างนายนาจิบราซัก
เหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด ใกล้เกาะสุมาตราของอินโดนีเซียเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ทำให้สำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติของอินโดนีเซียยอมรับว่า
ทุ่นเตือนภัยซึนามิล่วงหน้า ยี่สิบสอง ทุ่นที่ติดตั้งอยู่ในทะเลนอกชายฝั่งอินโดนีเซีย
ใช้การไม่ได้ทั้งหมด ทำให้เกิดความล่าช้าในการเตือนภัยและยกเลิกประกาศเตือนสึนามิ
โดยอินโดนีเซียอ้างว่าขาดแคลนงบประมาณในการซ่อมบำรุง
โดยทุ่นทั้ง ยี่สิบสอง ทุ่นนี้เป็นระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่อินโดนีเซียติดตั้ง
และได้รับความช่วยเหลือด้านเทคนิคจากหลายประเทศ
สภาพม่าเลื่อนวันเสนอชื่อผู้ ที่จะเป็น ประธานาธิบดีคนใหม่ ให้เร็ว ขึ้นจากเดิม လွှတ်တော် ကိုယ်စားလှယ်များခင်ဗျာယခုလွှတ်တော် ရှေ့ မှောက်တွင် သဘာ
วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ใ ห้เป็นวันที่สิบมีนาคมโดยไม่ได้ให้เหตุผลใดๆ ကျမတို့အားလုံးဟာနိုင်
ซึ่งครองเสียงข้างมากในสภาที่ต้องการเลื่อนการเสนอชื่อประธานาธิบดีให้เร็วขึ้น
ซึ่งจบการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ กับนายโมอ่องวัย หกสิบห้า ปี อดีตผู้ช่วยแพทย์และนักโทษการเมืองคนสำคัญ
ส่วนนางซูจีอาจจะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศเพื่อให้มีที่นั่งในสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ส่วนผลการนับคะแนนที่ศึก Super Tuesday ในสหรัฐอเมริกา นางฮิลลารีคลินตันสามารถกวาดชัยชนะไปได้ใน เจ็ด รัฐสำคัญ
ซึ่งถือว่าไม่พลิกความคาดหมาย เพราะรัฐทางใต้มีฐานเสียงของคนผิวสีที่ให้การสนับสนุนนางคลินตันอยู่แล้ว
ขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์สามารถคว้าชัยชนะในรัฐสำคัญสำคัญไปได้สำเร็จทำให้นาย มิต ร อมนีย์ อดีต ตัว แทน พรรครีพั บ ลิ กัน ชิ งตำแหน่ง ประธานาธิบ ดีสหรัฐเมื่อ สี่ ปี ก่อน อ อกมากล่าวโจมตีนายโดนัลด์ทรัมป์ He worked hard on it, and he, uh, I know how hard he worked, actually. And uh, so I congratulate Ted Cruz on that win.
สะท้อนให้เห็นว่ามีกลุ่มนักการเมืองของพรรคที่พยายามจะสกัดนายทรัมป์ อย่างไรก็ตามผลคะแนนจาก Super Tuesday ทำให้นางคลินตันและทรัมป์มีแนวโน้มที่จะได้เป็นตัวแทนพรรคในการลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเพิ่มสูงขึ้น ปิดท้าย
ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการนำชิ้นส่วนไปตรวจสอบในออสเตรเลีย